เจ้าของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเลยนะ

แล้วมีพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนขับรถไปส่งของ
เห็นน้องแมวจับเล่นจับไปจับมาอุ้มขึ้นรถไปเลย

นี่พนักงานเสื้อสีเนี่ยสีเนี้ยแล้วก็กระบะเนี่ยป้ายแดง เออนี่น้องแมวนั่งเล่น เดี๋ยวนะดื้อแบบนี้เลย
เป็นแมวไทยลายเสือเจ้าของเขาก็รักของเขาอะ
นะอุ้มไปใส่นั่งเป็นเพื่อนกันไป
มันไม่ใช่แมวจรไงมันเป็นแมวมีเจ้าของไง
แล้วคลิปมันเห็นชัดเจนว่าพนักงานคนนี้อุ้มขึ้นไป
แต่เดี๋ยวจะให้ฟังว่าเขาให้การอย่างไร
นะฮะทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ห้ากุมภาพันธ์บ้านหลังนี้อยู่ใน
หมู่บ้านย่านกรุงเทพกรีธาเป็นหมู่บ้านหรูซะด้วยนะฮะเจ้าของเจ้าจ๋อยเอาเรื่อง
เอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าน้องจ๋อยเนี่ยถูกพนักงานส่งของเอกชนขโมยแมวไปยังไม่
ทราบชะตากรรมแจ้งความไว้แล้วแล้วก็เอาคลิปนี้ให้ตำรวจนะฮะตำรวจติดต่อไป
ยังพนักงานคนดังกล่าวปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธเฮ้ยผมไม่ได้เอาไป ผมไม่ได้เอาไป ปฏิเสธ เดี๋ยวนะ
ผมเล่นเฉยแล้วผมก็ปล่อยน้องไปตำรวจบอกว่าคุณสิ่งที่คุณทำมันเข้าข่าย
ลักทรัพย์คุณโทษติดคุกห้าปีนะ สุดท้ายเออผมอุ้มมาจริงครับอืม
แต่ว่าระหว่างทางน้องกระโดดหนีลงจากรถไป

นี่คือทิ้งไว้กลางทางจริงเลยนะ

สุดท้ายเจ้าของยังหาไม่เจอครับ
ก็เลยเอาเรื่องราวนี้โพสต์เอาไว้พร้อมคลิป
แล้วตั้งรางวัลใครเห็นเจ้าจ๋อย
เจ้าจ่อยในภาพนี้เดี๋ยวให้ห้าพันบาท

แมวไทยลายเสือแบบนี้มีปอกคอนะครับ

ไม่รู้ตอนนี้เจ้าจ่อยไปชะตากรรมยังไง